มาดูอีกหนึ่งคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนะคะ
แล้วเราก็ตามกันมาต่อเนื่องสำหรับกรณีนางสาวหวาน
สาวใช้ชาวพม่าที่เสียชีวิตในบ้านพักที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตาย ครับ
แต่ทางครอบครัวยังติดใจในสาเหตุของการเสียชีวิต

ขอให้ชนะสูตรศพใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ทางครอบครัวติดใจอยู่ สองสาม ประเด็นสำคัญนะคะ
บอกว่านางสาวหวานใช้ปืนไม่เป็น

ตกลงแล้ววิถีกระสุนเข้าที่ขมับซ้ายออกขวา

และปืนที่ใช้เป็นปืนของนายจ้างนะคะ
และจุดที่พบศพเนี่ยมีปลอกกระสุนสองปลอก

เพราะว่าในศีรษะเนี่ยมีกระสุนนัดเดียว
ใช่ค่ะสรุปแบบนี้นะคะ

ผลชนสูตรของนางสาวหวานที่เสียชีวิต
กระสุนปืนยิงจากซ้ายไปขวาหนึ่งนัด
แต่ยังไม่ยืนยันว่าเป็นการฆ่าตัวตาย

ต้องรอหลักฐานจากพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมค่ะ

อายุสิบเจ็ดปีสาวใช้ชาวพม่า

พร้อมด้วยนายรณรงค์แก้วเพชร

พันธุ์ตำรวจเอกพวัฒน์ประทีปวิสรุธ
รักษาราชการแทนผู้บังคับการสถาบัน
นิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ

เพราะอย่างที่บอกค่ะว่าญาติญาติขอให้ชนะสูตร

เปิดเผยผลการชนะสูตรศพแบบนี้ค่ะว่า

แต่พนักงานสอบสวนตรวจพบ

และลูกกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตร

ซึ่งแพทย์ได้ตัดชิ้นเนื้อ
ข้างรูกระสุนไปตรวจสอบ

ซึ่งจะทราบผลภายในสองสัปดาห์

ซึ่งแพทย์ก็ยังไม่สามารถบอกได้

หรือเป็นการฆาตกรรมนะคะ

ไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อว่า

เพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย

บอกว่านางสาวหวาน

ตามที่ตำรวจภูทรบ้านโป่งกล่าวหานะคะ

เชื่อว่าน่าจะเป็น
การฆาตกรรมเพราะว่า

มีปัญหาการทะเลาะกันพี่สาวหนีออกจากบ้าน

ในตัวของนายจ้างเพราะนายจ้างอาจจะเกลียด

เกลียดน้องสาวด้วยพานไปเกลียดนางสาวหวานด้วย

ไม่เชื่อหรอกค่ะ ไม่ไม่มีอะไรเลยค่ะ พ่อแม่ลูกพี่น้องกัน ไม่มีไม่มีปัญหาละค่ะ ไม่มีปัญหาทางพี่น้องไม่ไม่เชื่อว่า ลูกจะฆ่าตัวตาย

ไม่มีค่ะ
แล้วเหตุใดตำรวจถึงพูดอย่างนั้นล่ะครับ
นี่ก็ไม่ทราบค่ะ
ว่าเป็นการพยายามเบี่ยงเบนประเด็นไหม

นายจ้างนะคะด้านทนายรณรงค์

เจอร่องรอยกระสุนบริเวณขมับซ้าย

แต่ในที่เกิดเหตุพบหัวและปลอกกระสุน

อาจจะเป็นการทดลองยิงของผู้ตาย
คือก่อนจะฆ่าตัวตายยิงก่อนหนึ่งครั้ง

แต่ก็ยังไม่มีใครชี้แจงถึงเรื่องนี้ได้ชัดเจน

ข้อสงสัยเกี่ยวกับข้อมูลที่

เดี๋ยวคาดว่าต้องรอสักระยะหนึ่งนะคะ
ต้องรอเรื่องของหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ